คือเราให้ลูกตัดสินใจว่ายังไง

เราก็เลือกลูกเราอะพี่นึกออกป่ะเราอยู่ตรงกลาง
พี่ถ้าพ่อจะแจ้งจับแทนหนูหนูก็ไม่ว่าอะไร
ส่วนแฟนจะแจ้งจับหนูก็ไม่ว่าอะไร
เพราะว่ามันเป็นในส่วนที่ที่พ่อสัญญา
ใช่ค่ะก็คือเอากันให้เต็มที่หนูไม่ติด

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่มีผู้ชายคนหนึ่ง อายุห้าสิบสามปีนะครับ เขาเป็นพ่อตานะฮะ
ร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนมาบอกว่าถูกลูกเขยเนี่ย ขับรถ ชนเขา ทำร้ายเขาหลังจากที่ลูกเขยเนี่ยมีปัญหากับลูกสาวเขานะฮะ แล้วก็ยังเป็นลูกชายเขาอีกคือเรื่องราวมันค่อนข้างจะชุลมุนวุ่นวายหน่อยนะฮะในบ้านที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นบ้านของลูกเขยนะครับนี่คือบาดแผลต่างๆ
ขณะเดียวกันทางคนเจ็บเนี่ยเขาบอก
เขาเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดี
แล้วก็อยากจะได้รับความช่วยเหลือจากทางคุณกันจอมพลังด้วย
ผมเองผมก็เห็นว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวนะฮะ
อยากจะให้จบลงด้วยดีที่สุดนะครับ
จะได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขแล้วก็สงบสุข
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเชิญทุกฝ่ายเนี่ยมาคุยกันหน่อย ฝั่งของ
ลูกเขยเนี่ยตอนนี้ติดต่อไปยังตำรวจสอนอบางมดแล้วท่านภูมิ
กับบอกว่าก็พร้อมจะเจรจากลายเกลี่ยกันเดี๋ยวผมจะพยายามต่อ
สายโทรศัพท์พูดคุยนะครับถ้าเกิดอยากจะพูดคุยพร้อมๆกันก็ก็
รับสายโทรศัพท์ได้เลยนะฮะเอาละครับวันนี้แขกรับเชิญในราย
การนะครับทุกผู้ชมครับ ฝั่งที่เป็นพ่อตากับแม่ยายของลูกเขยนะฮะ
คุณเก่งกับคุณออยนะครับ แล้วก็คุณกันจอมพลังอยู่กับผมที่
เปิดปากกับภาคภูมิครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสาม
ท่านนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ค่ะคุณกันนะฮะรู้จัก
อยู่แล้วนี่คุณออยนะภรรยาคุณเก่งนะฮะพ่อตานะครับ เรื่อง
ราวที่เกิดขึ้นเนี่ยผม ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อน ครับ
ผมเพราะนี่คือสิ่งที่คุณเก่งบอกว่าวันนั้นถูกลูกเขย
ขับรถพุ่งชน ใช่ไหมฮะ ก็คือวันที่สามมิถุนายน ใช่ครับ ครับผม
ใช่ครับตอนนั้นกี่โมงฮะเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาครับผมบ่าย๓
ใช่ครับผม บ้านก็คือแถวถนนจอมทองบุรณะ อ่าเดี๋ยวเล่า ใช่ครับผม
เหตุการณ์ให้ฟังหน่อยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวขอดูภาพจาก
วงจรปิดไปพร้อมพร้อมกันด้วยนะครับ อ่ามีไม้ภาพนี่อันนี้คือ
คืออะไรฮะ คืออันนี้คือตอนที่เขาเนี่ย พุ่งเข้ามาหาชนผม
นะครับอันนี้เขาถอยเข้าเนี่ยถอยถอยอันนี้ออกนะ
ถนนใหญ่อยู่ด้านนอกครับเห็น ไหมฮะถนนใหญ่ที่มีรถวิ่งครับ อ่า
แต่ว่ารถรถเขาถอยมาทางนี้นี่หรือยังไง
ไม่ใช่ครับถนนที่เขาถอยออกเนี่ยคือลูกสาวกับแฟนผมเนี่ย ถอยเข้า ถอยออก
เนี่ยวิ่งเข้ามาช่วยที่เอาผมออกมาจากตรงรถแล้วนะนั่นแหละครับ

ไม่ใช่อันนั้นคือถอยออกคือไอ้ที่เดินหน้าเนี่ยเดินหน้าเข้ามาชน

อ่าแต่ว่าตอนนั้นน่ะผมอะกระโดดหลบแล้วผมเนี่ยคว้าประตู
นั่นเขาถอยหลังออกจากบ้านแล้วก็ขับออกไป
ใช่แล้วเนี่ยลากลากผมออกไปแล้วตรงนั้นน่ะ

ชนแล้วก็ลากผมมาติดอยู่ข้างรถแต่ผมไม่แน่ใจว่า
เจตนาเขาเนี่ยเห็นผมอยู่ตรงจุดนั้นหรือเปล่า
เพราะว่าเขาถอยรถเล่าไปโดยที่ประตูไม่ปิด
แต่ว่าลูกชายคนเล็กผมมาเห็นว่า
พ่อผมคือตัวผมติดอยู่ตรงนั้น

คือว่าคือคือเหมือนจะจับประตูอะ
ให้ผมน่ะหลุดจากประตูที่ว่า มันหนีบอยู่ที่ตัวเนี่ยครับครับ

อ่าตัวเล็กนั่นใครหลานเหรอ
ตัวเล็กคือหลานของลูกของเขานะครับผม

เนี่ยเขาก็อยู่ในภาพนะครับคุณออย อ่าลูกสาวเหรอที่เป็นอ่าเมียของลูกเขยอยู่ไหม
ก็อยู่ในภาพนี้เหมือนกันครับ ใช่ครับ อยู่หมดเลย
อันนี้คือปฐมเหตุของของจุดเริ่มต้นที่เป็นข่าวขึ้นมา ครับผม
บาดเจ็บขนาดไหนบ้าง เอ่อก็คืออยู่ที่ด้านหลังแล้วก็ที่ที่หน้าแข้งและที่ที่เท้าเนี่ยครับ อ่า
ไม่เป็นไรในรายการจะเปิดลำบากเดี๋ยวมีภาพจากเหตุการณ์ให้ดูนะครับผม
ทีนี้ผมผมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับครอบครัวนี้เป็นอย่างนี้นะครับ

ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะนี่โอ้โหนี่คือบาดเจ็บใช่ไหม

แต่เขาบอกวันนั้นพี่ถือมีดวิ่งเข้าไปหาเขาเนี่ย
คือผมต้องการที่จะให้เขาลงมาคุยว่าคุณมาทำลูกผมทั้งสองคนเพื่ออะไรแล้วทำข้าวของในห้องน้องเออคือลูกอะซึ่งเป็นน้องของแฟนเขาเนี่ย
เสียหายซึ่งน้องรักของที่เขามีอยู่คือเขาเนี่ยผ่อนของเขามาโดยที่ว่าไม่ได้พึ่งพ่อแม่เลยเพราะบ้านผมเนี่ยไม่ใช่คนรวย
ส่วนคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาใช้ในการศึกษา
ซึ่งพี่สาวเนี่ยเขายอมลงทุนซื้อให้
อันนี้หมายถึงลูกชายเราถูกลูกเขยทำร้าย
ก็คือเรากำลังบอกว่าลูกเขยมาทำร้ายน้องเมียทำไม
ประมาณนั้นทำร้ายแฟนทำร้ายลูกสาวด้วย
คืออย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้ไปกันต่อนะครับ
เดิมเนี่ยคุณเก่งนะ บ้านอยู่สมุทรสาคร ใช่ไหมครับ ที่ตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบน ใช่ครับผม ครับ ครับผม
แล้วลูกสาวคนโตนะฮะ อายุสามสิบสามแล้วตอนนี้ ใช่ครับ ครับผม
มาพบรักกับ ลูกเขย นะ ก็ มาเนี่ยฮะคบหาอยู่กินกัน นะครับครับ ครับ
จากนั้นลูกเขย ก็เลยบอกพ่อตาว่าพ่อ ขายเถอะบ้านเบิ้ลอะไรเนี่ยที่สมุทรสาครเนี่ย
แล้วเอาเงินเนี่ยมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาสร้างบ้านอยู่ด้วยกันในที่ดินผมนี่แหละ ครับผม
ซึ่งอยู่ที่ บางมดกรุงเทพ อ่าซึ่งที่ดินของทางฝั่งบ้านลูกเขยเนี่ย
เขาจะมีสองฝั่งแล้วมีถนนจอมทองบุรณะเนี่ยขั้นกลางอยู่
ผม ครับ ใช่ไหมฮะ ปีหกสามพี่ก็ขายที่ขายบ้าน ได้เงินมา ใช่ครับผม
ก็เท่าไหร่ แล้วก็มาสร้างบ้านในที่ดินของ ประมาณสองล้านครับ
แต่ว่าผมคิดอย่างนี้คือบ้านบ้านตรงเนี้ยคือลูกเขยเนี่ยมีมี
ส่วนในการลงทุนด้วยนะครับอ่ามันไม่ใช่ อ่าครับผม ผมสร้างร่วมกัน สร้างร่วมกัน
ลำเอียงพูดแต่ว่าของฝั่งผม เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยกันสร้าง
ร่วมกัน นะ โดยโดยทางฝั่งบ้านของคุณพ่อของลูกเขยเนี่ยเขาก็มี อ่าครับผม ใช่ครับ
บ้านอยู่หลังนึงอยู่ฝั่งนี้ อ่าแต่เป็นที่ดินเขาหมดนั่นแหละ ใช่ครับผม ถูก
ต้องครับ ครับผม มันมีบังเอิญมันมีถนนขั้นอยู่ เราก็มาสร้างบ้านอยู่ตรง
ตรงนี้ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีพี่เก่ง มีภรรยาคือคุณออย มีลูกสามคน ก็คือ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ลูกสาวใช่ไหมใช่อ่ามีลูกชายอายุสิบแปดอีกคนนึงลูกชายอายุสิบห้า
อีกคนนึงแล้วลูกสาวที่มาอยู่กับลูกเขยเนี่ยก็มีหลานอีกสองคน
ใช่ไหม นี่เรื่องราวเป็นอย่างนี้คุณกัน ท่านผู้ชม ใช่ครับ อืมครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นไปมาถึงขั้นอะไรเนี่ยขับรถชนกันอะไรวิ่งถึงมงถึงมีดอะไรไปหากัน นั่นสิ คือ
คือมันมันเรื่องมันเกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งครับคุณกัน วันที่หนึ่งเนี่ยคือเวลาประมาณสักสามทุ่มอะ ครับ
นะครับ หนึ่งมิถุนายน ใช่ครับ เวลามาคือซึ่งซึ่งผมทำงานยังกลับมาไม่ถึงบ้านนะครับ อ่าหนึ่งมิถุนายนนะอ่าทำไมฮะวันนั้น อืม อ่าครับ
คือทั้งลูกสาวคนโต ลูกชายคนกลางและคนเล็กเนี่ยได้โทรมาหาผมทั้งสามคนเลย
แต่ว่า คือผมทำงานอยู่อะตอนนั้นผมผมผมไม่สามารถที่จะรับสายได้ อ่า
แล้วหลังจากที่ผมทำงานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็รีบโทรกลับหาลูกสาว
เพราะว่ามันผิดปกติมากแล้วที่ว่าอยู่ทั้งสามคนโทรมาหาผมพร้อมกันเลยในเวลาเดียวกัน
ผมก็เลยโทรกลับมาหาลูกสาว เขาก็พูดว่า เออ โดนคนเนี้ยทำร้ายนะครับ
ลูกสาวบอก ถูกสามีทำร้าย ลูกสาวบอก โดนโดนยังไงบ้างครับที่โดนนี่โดนยังไงบ้าง
เขาบอกว่าผลักหนูอะไรอย่างเงี้ยจะตบหนูแล้วก็เข้าไปตบน้อง
แล้วก็ทำร้ายคอมเคิมอะไรของน้องพัง

เขาบอกว่าเขาได้โทรบอกคุณแม่ของทางลูกเขยนี่แล้วนะครับ

ก็คือโทรบอกแม่ผัวพ่อผัว
พอผัวก็เลยมาที่ข้ามมาที่ฝั่งบ้านของเรา

สามีถึงทำร้ายตัวเธอหรือว่าน้องชายด้วย
เออเขาเขาดื่มเหล้าอะครับ
เขาดื่มเหล้า ใช่ใช่ครับ ลูกเขยดื่มเหล้า อันนี้ในมุมของคุณเก่งแล้วก็ทางทางฝั่งคุณเก่งที่เล่าให้ฟังนะ
ว่าลูกเขยดื่มเหล้าจะบอกว่าเมาจะเดินเข้าไปทำร้าย
แต่คือเขามาบอกกับลูกสาวว่าคือน้องพีเนี่ยสูบบุหรี่ในห้องนอน
ก็คือน้องชายของเมียสูบบุหรี่ในห้องนอน
คนไหน คนคนไหนครับ คนคนกลางครับคนกลาง อ่าสูบบุหรี่ในห้องนอน คนอายุสิบแปด คนอายุสิบแปด
แต่ว่าคือน้องก็บอกว่าน้องไม่ได้สูบอะไรเงี้ ยใช่ ไหม อ่า อ่า
คือในห้องมันเล็กอยู่แล้วในห้องนั้นที่ห้องนอนคือเขาก็เหมือนอาบน้ำอยู่ใกล้กับห้องนอนผม
มันมีมันมีห้องน้ำกั้นกลางอ่าแล้วยังไงแต่ทางนี้เหมือนกับว่าเขาไม่ฟัง
เขาบอกว่า ลูกชายเขาก็คือหลานผมเนี่ยหลานนะ
ครับ จะเป็นภูมิแพ้เอาอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าบุหรี่เนี่ยมันดูดดูดเข้าไปอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ได้โดนเข้าห้องเขาหรอกครับแต่ว่าด้วยอะไรก็
ไม่แล้วแต่คือผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมาพูดว่า
ก็มาหาเรื่องทั้งทั้งที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
วันนั้นวันที่หนึ่งมิถุนายนลูกสามคนโทรมาบอกพ่อ

พอกลับมาบ้านตอนสามทุ่มใช่ไหม
อ่าผมมาถึงบ้านนี่คือประมาณสี่ทุ่มกว่าหรือห้าทุ่มแล้วครับ

อยู่ที่บ้าน อยู่ไม่อยู่แล้ว ลูกเขย

พ่อแม่ตัวเอง จากนั้นยังไงต่อแล้วเหตุการณ์แล้วมันไปวันที่สาม ใช่ครับ
มิถุนายนไปไปเออเออหลังจากนั้นเนี่ยคือเหมือนกับว่าผมก็ไม่ได้
ไม่ได้ติดใจหรืออะไรตรงที่ว่าเออไม่เป็นไร ไม่ได้โทรไปถาม
เขาหรือว่า ไปหาเขาที่บ้านว่า เฮ้ยมาทำลูกสาวเรา ไม่โทรอะไร ไม่ไม่
ลูกชายเราทำไม ไม่มีครับผมไม่ไม่ถึงขนาดรุนแรงขนาดนั้นครับ พี่ก่อนก่อนหน้านี้มันเคยมีเรื่องระหองระแหงอะไรกันบ้างไหมหรือว่า เออ
มีคือถ้าถามว่ามีเนี่ยมันมันผ่านมาเมื่อประมาณสัก เจ็ดปีแปดปีแล้วแต่ว่ามันอยู่ตั้งแต่ที่อยู่ที่บ้านที่สวนหลวงสมุทรสาคร
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ ยาวเอาเป็นว่าเจ็ด เจ็ดแปดปีก่อนเนี่ย อ่า ใช่
สมัยยังอยู่สมุทรสาครกันเนี่ยที่ลูกเขยอยู่ด้วยเหรอ?

เขาทำร้ายผมเลยตอนนั้นผมมารถคว่ำมาแล้วก็หายปลาร้าหักอยู่แล้วก็
เขาก็ดื่มเหล้าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าวันนั้นเป็นวันเกิดลูกสาวผม
เขาก็ชวนเพื่อนเขาแล้วก็ลูกสาวผมก็ชวนเพื่อนเขา
แล้วว่าผมอะบาดเจ็บอยู่ถึงรถล้ม

ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตอนนั้นก็เคยมีเหตุ
ลูกเขยเมาแล้วมาทำร้ายพ่อตาอยู่แต่มันเจ็ดแปดปีแล้ว

ก็มามีเรื่องอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน
ใช่ไหมแล้วพี่ก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรกลับมาไม่เจอใคร
ลูกเขยก็กลับไปบ้านตัวเองฝั่งนู้นใช่ครับก็เงียบไปก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าทางทางทางพ่อของลูกเขยเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวลูกของเขาเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะเอาไปอบรมเอาเองผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
เขาบอกยังไงเขาเขาโทรมาหรือว่าเขามา
อ่าเขาบอกกับเมียผมไว้

ที่พ่อเขามารับลูกเขยลูกชายตัวเองกลับบ้าน

ผมฟังจากแฟนผมนะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์

วันที่หนึ่งมิถุนายนก็ถือว่าก็จบตรงนั้นไป เพราะจบไปแล้วก็คือ
พ่อเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปจัดการลูกชายเขาเอง ใช่
แล้ววันที่สามมิถุนายนมันเกิดตรงนี้ขึ้นได้ยังไง อ่าผม เดี๋ยว อ่า มาถึง

ของลูกเขยนะฮะคุณฟอร์นะครับถ้าฟังอยู่แล้ว
อยากจะพูดเพิ่มเติมชี้แจงตรงจุดไหนอย่างไร
ตรงไม่ตรงอย่างไรเนี่ยบอกเราได้นะฮะเดี๋ยวรับสายโทรศัพท์

คือมุมของฝั่งของคุณเก่งกับคุณออยที่บอกนะ
อีกมุมหนึ่งก็ต้องต้องยอมรับมีในมุมของเขาด้วย นะฮะอะอ่าได้ ครับผมคือจริงๆเราอยากฟังความสองข้างนะพี่อุ๋ย
ใช่ไหมคุณ ถ้ามีอีกด้านหนึ่งมาพูดเนี่ยมันก็จะยิ่งดีเพราะว่าตอนนี้เหมือนทางทางเอาตรงนะทางคุณพ่อเนี่ยผมมาเป็นคนกลาง
ก็เหมือนพูดอยู่ฝ่ายเดียวก็อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยออกมาพูดด้วยนะครับ
เพื่อความกระจ่างชัดเจนและจะได้หาทางออกร่วมกัน
บอกท่านผู้ชมด้วยคุณกันมาเนี่ยคือทางฝั่งคุณพ่อเขาบอก
เขาอยากเจอคุณกันนะคุณกันไม่ได้มาอยู่ฝ่ายไหนนะฮะ
เขาอยากเจอผมผมก็เลยเอาวันนี้มารับฟัง มาฟัง
ผมยังไม่รู้เรื่องก่อนหน้านี้นะครับมานั่งฟังพร้อมกันนี่แหละครับ

พักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าไอ้วันเกิดเหตุวันที่พีคเนี่ย
ตามภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้มันเกิดอะไรขึ้นอีกสักครู่กลับมาครับ

ท่านผู้ชมครับ ต่อเลยนะฮะแม่คุณกันดูแล้วก็โอละเวงกันพอสมควรในบ้านหลังนี้
ครับพี่ เอาเหตุการณ์วันที่สามมิถุนายน มันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น ครับผม
เออ คือ อ่าบ่ายสามครับพอดีผมก็นอนพักผ่อน ตอนกี่ โมงนะบ่ายสามใช่ไหม
ดูหนังดูอะไรอยู่ที่บ้านนี่แหละครับอ่าประมาณนั้นแล้วทีนี้ว่า
จะรู้ว่าเข้าห้องน้ำก็ผมก็เห็นรถในเฟรมนี่แหละ
เข้ามาแต่ว่าผมก็มองไปผมก็รู้แหละเออว่าในเฟรมเนี่ย
ขับเข้ามาแต่ว่าผมไม่รู้หรอกว่าในรถมีอะไรบ้าง อ่า
ซึ่งบ้านเนี้ยค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลนิดหนึ่งนะครับ อืม
ผมก็ถือว่าคุณมาทำผิดทำลูกสาวลูกชายผมขนาดนี้แล้วเนี่ย

ที่ท่านรู้ว่าผมก็อยู่บ้านครับอ่าผมก็เลยถือว่าเออ

ถือมีดไปเลยเห็นรถเข้ามาถือมีดไปเลยเหรอ

ต้องการไปเรียกเขาให้ลงมาคุยกับผมว่า
คุณมาทำน้องแล้วทำแฟน
ซึ่งเป็นลูกสาวและลูกชายของผมเพื่ออะไร
แต่ในเฟรมกลับไม่ลงไง
พอลาไม่ลงเสร็จปุ๊บกลับถอยหลังรถ

แต่ว่าผมก็ต้องระวังตัวถูกไหมครับพี่อุ๋ย
ผมก็เลยต้องเอามีดฟันไปที่หน้ากระจกรถ
ฟันเขาก่อนเลย ตอนนั้นก็ ตอนนั้น ลูกเขยฟัน ล้มเลย ฟันอะ เขาพุ่งเข้ามาหาผมอะ

พุ่งเข้ามาเพื่อที่จะมาถึงตัว
จะถึงตัวแล้วแล้วผมก็ต้องฟันลงไปแล้วมีดก็หลุดจากมือไป

แล้วก็ชนเข้ามาอีกแต่ผมมันกระโดดหลบอีกครับ
พอเรากระโดดหลบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับ

แต่เพราะเอิญมันถอยมาแล้วก็มาชนอีก
ครับผม แล้วก็มาชนอีกแต่พอดีว่าผมเนี่ย อ่าอ่า
ประคองตัวด้วยคือจับประตูรถได้
อืมแต่ประตูรถเนี่ยไม่ได้ล็อก
ครับอ่าพอประตูรถไม่ล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เปิดประตูได้
พอเปิดประตูได้เสร็จปุ๊บเนี่ยคือสมมุติว่าผมยืนอย่างเงี้
แล้วประตูรถเนี้ยมันมาหนีบตัวผมแล้ว
เพราะในเฟรมเนี่ยถอยหลังรถตอนนั้นรถมีในรถมีใครบ้าง
ในรถผมไม่รู้ผมเห็นแต่ในเฟรมคนเดียวนะ ใช่ อ่า
เห็นแต่ลูกเขย อ่า ใช่ครับ พอแล้วนั่นเสร็จปุ๊บเนี่ย
ตัวผมเนี่ยไปหนีบอยู่ที่รถแล้วแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเนี่ย
เขามีเจตนาหรือว่าจงใจที่จะลากตัวผมไปหรือเปล่า นึกออกไหมครับ
อืม ลากผมไปหรือเปล่านะฮะ ผมก็บอกว่าเออ
ถ้าเกิดผมอยู่ตรงจุดเนี้ยสงสัยผมต้องเจ็บหนักแน่เลย อืม
ผมก็เลยเนี่ยเอาเท้าเนี่ยยันไปที่ล้อ
ซึ่งหากเลี้ยวด้านขวาที่พุ่งเข้ามาชนผมโดยที่เขายังไม่ทันตั้งลำ
นะครับเพื่อยันไว้ที่ล้อเนี่ย
แล้วเขาก็ถอยหลังแต่ว่ารถมันไม่ไปแล้ว
เพราะว่ามันจะยันอยู่ตรงนั้นเพราะว่าล้อมันดูขัดอยู่อย่างนี้
อ่าประมาณนั้นครับ แล้วลูกชายผมอะ อ่า

เยี่ยมช่วยผมเนี่ยให้หลุดตรงจุดนั้นที่ว่าในเฟรมเนี่ย

เออเหมือนก็จะมาทำให้ประตูเนี่ย
มันหลุดจากตัวผมที่มีบาดแผลอยู่ตอนนั้นนะครับ
แล้วแผลมันเกิดตอนไหนเกิดตอนที่เราล้มลงไป

เกิดตอนที่ว่าประตูมันเห็บแล้วรถผมมาไปกับรถเลย
ก็ถลายไปถูกไหม อ่าก็ถลายไปกับ พื้น อ่า ถูกครับ ที่ติดรถไปนะครับ ครูด ไปถลายไป
หลังจากนั้นพอเขาขับรถออกไปเขาไปไหนเขาไปบ้านเขา

แล้วได้ติดต่อกันอีกไหมได้อะไรยังไงว่า

มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอะไรยังไง
ไม่ได้ติดต่อเขาว่าผมผมไม่ได้คุยก็คือว่า
ผมก็เลยต้องไปแจ้งความขอความเป็นธรรม

หลังจากที่ผมไปแจ้งที่สมดำมดคือผมไม่ได้ไปด้วยตัวเองนะ

วันที่สามนั่นเลยครับแต่ตัวผมเนี่ยอยู่โรงพยาบาล
เพราะว่าผมให้แฟนผมแล้วก็ ลูกสาวแล้วก็ลูกชายไปแจ้งความครับ
เพราะว่าผมเนี่ยคุณหมอบอกว่ายังบาดเจ็บเยอะแล้วก็ความดันสูงมากถึงสองร้อย

อ่าแล้วยังไง ครับ ผมก็เลยให้ทางเนี้ยไป ใช่ไหมฮะ
พอลาทางนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เหมือนก็โทรบอกผมว่า
ร้อยเวรเนี่ย ไม่ยอมรับแจ้งความ
ซึ่งผมจะแจ้งความในคดีพยายามฆ่า เขาบอกว่ามันไม่เข้าข่าย
อ๋อเลยฮะ อ่าแต่เขากลับมาพูดในทำนองที่ว่าอ้าว
แล้วทำไมฝั่งนู้นแจ้งทำไมเขารับล่ะครับ

หมายถึงว่าฝั่งฝั่งของลูกเขยก็ไปแจ้งความเหมือนกันเหรอ

แจ้งพ่อตา อ่าว่า
ว่าพยายามข้ามกันเพราะเห็นร้อยเวรท่านแจ้งมาแบบนั้น
ผมก็เหมือนว่าทำไมผมไม่รับแจ้งผมว่าพยายามฆ่า
แต่กลับไปแจ้งทางนู้นซึ่งไม่มีบาดแผลแจ้งพยายามฆ่าได้
แล้วเราได้แจ้งข้อหาอื่นไหมฮะถ้าเกิดว่าพยายามฆ่าถ้าถ้าทางร้อยเวรบอก
เขาบอกว่ามันเข้าข่ายแค่เอ่ออะไรนะ

คุณออยวันนั้นไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหมยืนยันว่า

ว่าเจอพนักงานสอบสวนเจอร้อยเวรเขาว่าอย่างนี้จริง
ถ้าเกิดเรื่องของกระบวนการเนี่ยมันจะไป
มันจะต้องไปต่ออีก
คือพนักงานสอบสวนในวันนั้นบอกว่าทางฝั่งนั้นเขาก็มาแจ้งนะพยายามฆ่าเหมือนกัน
ฝั่งนี้ก็จะแจ้งพยายามฆ่าเหมือนกันใช่ครับแต่ทางฝั่งนู้นเนี่ยเราไม่แน่ใจในข้อมูลนะฮะ
แต่ว่าทางฝั่งนี้เนี่ยร้อยเวรบอกดูแล้วดูหลักฐานต่างแล้ว

แต่ยังไงเนี่ยลองไกลเกลี่ยกันก่อนไหม
ทางเราบาดเจ็บแต่ทางเขาไม่ได้รับบาดเจ็บเลย
สุดท้ายก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน

แล้วลูกสาว ลูกสาวนี่ไม่ลำบากใจแย่เหรอฮะ
คืออันนี้ก็พ่ออันนั้นก็สามี
ผมต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับตอนนี้ลูกสาวผมเนี่ยคือเหมือนกับว่า
จิตใจน้องมะลิเนี่ยแบบเหมือนกับว่าเขาแบบจิตตกมากอะไรมาก
เพราะว่าหนึ่งก็คือว่าผมอยากจะวิงวอนสื่อเลยนะครับพี่อุ๋ยว่าครับ
จริงแล้วเนี่ยน้องมะลิเนี่ยคือเป็นคนของผม
เป็นคนในครอบครัวและเป็นลูกสาวผมแท้แท้คือผมจะแจ้งแบบนี้ว่า
น้องเขาไม่ได้ไปอยู่ฝั่งข้างของแฟนเขาเลยเพราะว่าไอ้คลิปที่ได้อะไรต่างต่าง
มาทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นมะลิเท่านั้นคนเดียวเลยที่ผมได้มา
ไม่ว่าจะรถวิ่งนู่นนี่นั่นทุกอย่างคือมะลิไปค้นหามาให้หมดเลย
ผมก็ถึงวิงวอนสื่อว่าอย่าไปโจมตีน้องเลย
ผมไม่ได้มาพูดแก้ต่างหรือว่าพูดแก้ตัวให้น้อง
ลูกสาวนี่ทำไมไม่อยู่ข้างพ่อไม่เข้าข้างพ่อ
แต่ความจริงแล้วผมว่าเรื่องนี้มันลำบากใจอยู่เหมือนกันนะ
สำหรับคนที่เป็น เป็นลูกแล้วก็ เป็นกลาง

ได้คุยกันกับผมบอกว่า พี่ครับ ผมอะยังไม่ได้เจอพี่เลยนะครับ
หลังจากที่ว่าเราเนี่ยเกิดเหตุผมยังไม่ได้คุยอะไรกับพี่เลย
แต่ทำไมเนี่ยพี่ถึงไปร้องสื่อในธรรมนองที่ว่า
ผมอะไม่ให้ความเป็นธรรมกับพี่เหรอครับ อืม
ที่ไม่คิดว่าจะเปิดโอกาสให้ผมทำงานอ่า
หรือว่าโชว์ศักยภาพในการทำงานที่ผมได้ร่ำเรียนมาบ้างอืม
เพื่อถ้าเกิดว่าโอเคผมเนี่ยทำอะไรที่มันไม่ถูกใจหรือมันไม่ถูกต้อง
ตามกฎหมายนะครับเขาก็ย้ำมาตามกฎหมายครับที่ว่าโอเคที่พี่ไม่พอใจหรือไม่ถูกใจเนี่ย
ครับผมมายินดีที่ให้พี่เนี่ยไปร้องสื่อไหนหรือที่ไหนมา

คือท่านพันธบทเอกอดุลดอกพวงภูมิ
กับการสอนอบางมดเนี่ยติดต่อพี่มาแล้ว แล้วแล้ววันนี้ไปที่สอนอบางมดมาแล้ว ใช่ครับผม ไปมาแล้วครับ

ได้ความว่ายังไงบ้าง เออท่านผู้กำกับแจ้งว่าเออตอนเนี้ยมีทางฝั่งของ ทางลูกเขยเนี่ย อ่าขอเข้ามาไกล่เกลี่ยผมก็บอกว่า เออด้วยความที่ว่า ครับ
ผมก็เห็นกับทาง ลูกลูกลูกหลานผมแล้วกัน อ่าผมก็บอกโอเค ครับ

แล้วผมก็จะบอกว่า ผมก็จะไม่เข้าขอไปอยู่ในบ้านหลังนั้นอีกต่อไป
แต่ถ้าเกิดว่าผม มีทิศทางที่ไปหรือว่าไก่เกลี่ยแล้วมันลงตัวเนี่ย
ผมก็ขอไปอยู่ของผมในครอบครัวของผมแล้วกัน
เห็นบอกว่าพอพอเกิดเหตุเป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ย
ทางฝั่งบ้านบ้านของลูกเขยเขาก็ให้เราออกจากบ้านเหมือนกันไม่ใช่เหรอ

เพราะว่าผมห่วงความปลอดภัยของครอบครัวอันนี้คือออกมาเองเอ่อมันเหมือนกับว่า
เขาโทรบอกลูกสาวผมว่า ให้ออกจากบ้านหลังนี้ภายในสามวัน อย่าให้เขา ให้หมดความอดทน
เราก็เลยออกมาคือพ่อแม่แล้วก็ลูกชายสองคน
สาวลูกสาวกับหลานก็อยู่บ้านกับ

พี่กลัวอะไรเขาอะเขาเป็นใคร ทำไมทำไมต้องกลัวพี่เขา เป็นใครอะ ผมกลัวครับ เออ เขา

ทำไมถึงบอกต้องให้คุณกันเข้ามาช่วยคือยังไงมัน

โอเคล่ะมันทำร้ายร่างกายกันอะไรกันแต่ก็

คือผมผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่า
บ้านนี้เป็นบ้านค่อนข้างที่มีอิทธิพล
ในเขตพื้นที่ของสนบางมด แต่อันนี้ อืม
ที่ว่าผมไม่อยากจะเข้าไปให้การหรืออะไรกับ ที่สอนอบางมดในเรื่องคดีต่างๆที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นนะครับเพราะว่าผมเกรงว่าผมไม่ได้รับความปลอดภัยแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมร้องหาพี่กันหรือคุณกันเนี่ยเพราะว่าผมมาต้องการให้คุณกันช่วย
ตรงนี้ว่าขอความเป็นธรรมให้หน่อยเพราะว่าผมเนี่ย ยังไม่ได้ไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องคดี
แล้วก็รับแจ้งความอะไรเลย แต่แต่ดูแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่มันโอ้โหมันจะถึงขั้นที่แบบ
โอ้ผู้มีอิทธิพลจะเอากันตายเลยเหรอ พี่คือมันมันก็ คือเรื่องแบบอะพ่อตาลูกเขย เออเขาจะเขาจะ

อย่างนี้ ผมพยายามติดต่อทางฝั่งลูกเขยนะฮะตอนนี้ยังไม่รับโทรศัพท์
แต่ว่าทีมข่าวของเราไทยรัฐนิวโชว์เมื่อวานนี้เนี่ยได้ไปคุยนะครับ
เขาบอกว่าเขายอมรับวันเกิดเหตุนะคุณกัน
มิถุนายนเนี่ยไม่พอใจน้องเมียที่สูบบุหรี่แล้วกลิ่นบุหรี่เนี่ย
มันเข้ามาในห้องนอนทำให้ลูกชายเขาที่มีอาการภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ย
อาการแบบมันไม่ดีอ๋อพอไปถามกลับปฏิเสธ ยอมรับว่าโมโห
ก็เลยตบศีรษะน้องเมียไปทีนึงแล้วผลักเมียไปทีนึง
ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายมาต่อเนื่อง วันที่สามมิถุนายน
วันในภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยอืมที่พ่อตาบอกไปถอยทับไปชน
เขาอะไรเขาเนี่ยเขาไม่ใช่เขาขับรถมาบ้าน เขาแค่ ตอนนั้น
ต้องการจะหนีเพราะเห็นพ่อตาเนี่ยถือมีดมา แล้วในรถเขา
เนี่ยมีลูกเขาอยู่ด้วยทางมันแคบเขาต้องถอยเข้าออก
เนี่ยหลายครั้งอ่าอันนี้ในมุมที่เขาชี้แจงมานะครับผมอ่าทีนี้
ทางฝั่งของของคุณเก่งเนี่ยก็มองว่าถ้าเกิดตัวเองอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไป
ครับ ใช่ครับผม ท่าทางจะไม่ปลอดภัยแน่แน่ โดยบอกว่าทางฝั่งนั้นเขามีอิทธิพล
ถูกต้องครับ คุณกันก็เลยถามว่าเอ๊ะอิทธิพลยังไง เออ นั่นดิ
คือทำไมมันต้องกลัว ขนาดนั้นน่ะพี่คือคือคือคือ เท่าที่เราทราบนะครับ
บ้านเนี้ยค่อนข้างที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับการพนันนะครับ อ่า อ่า
อันนี้ไปอันนี้จะไปกล่าวหาเขาหรือเปล่าเพราะเขาเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำอะไรพวกนี้นะฮะ
ไม่เป็นไรครับคือตรงเนี้ยผมอาจจะยังพูดตรงนี้ได้ไม่เต็มปาก
แต่ถ้าเกิดว่า จะให้เราหาหลักฐานมายืนยันเนี่ยคือมันต้องใช้เวลาครับคุณหนุ่ย

อืม อ่าไม่เป็นไรตรงนั้นเดี๋ยวพี่ก็ไปว่ากันใน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะทำตรงนั้นกันจริงเนี่ยคือผมก็เหมือนว่า
ต้องต้องให้แบบว่าหลายสื่อร่วมมือแล้วก็ให้ความช่วยเหลือตรงจุดนั้น
แต่ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยผมอะไม่ได้กลัวว่าโดนฟ้องหรืออะไรที่ว่า
เพียงแต่ว่าผมอะรับรับผิดชอบคำพูดที่ผมพูดไป แต่ทีนี้ที่ตำรวจเขาบอกว่า
ฝั่งนั้นเขาก็พร้อมไกล่เกลี่ยเนี่ย อ่าคุณกันคิดว่าควรจะไกล่เกลี่ย ใช่ครับ
คือคืออย่างนี้พี่ถ้าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเนอะ
ผมไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงอยู่แล้ว

ถ้าห่วงความปลอดภัยพี่มาร้องขอความเป็นธรรม

ถ้ามีใครเอาตรงภาษาชาวบ้าน
ที่ผมทำคือล้ำเส้นนะครับมาใช้กำลัง

ไอ้อย่างนั้นเนี่ยผมมาอยู่ตรงนี้แล้วคิดว่าน่าจะทำไม่ได้
แล้วก็ผมอยากจะถามพี่ คำหนึ่งพี่รักลูกสาวมากใช่ไหม ครับ

ผมรักทุกคนรักลูกสาว รักหลานของผมอ่าอย่างนี้
คือคนที่ลำบากใจที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นลูกสาวพี่อุ๋ย ใช่ครับ
เพราะว่าไม่ว่าตอนนี้เขาก็มีคือเขาก็มีหลานให้พี่ด้วยนะ
เขาก็มีลูกกับทางฝั่งนู้นแล้วพ่อทะเลาะกับผัว
โอ้โหมันทำตัวลำบากผมพูดจริงๆ ผมคิดว่าเรื่องนี้ ใช่ใช่ครับ
ใครจะชนะก็แล้วแล้วแต่นะพี่อุ๋ยแพ้หมด
เรื่องนี้ชนะเท่ากับแพ้ครับเรื่องในครอบครัวพี่

ผมก็อยากให้พี่ลองฟังผมสักนิดนึงทำตามวิธีของผม
คือเรื่องนี้มันยังไม่ต้องอะผมถามหน่อย
ถ้าเอาพ่อเขาติดคุก หลานอยู่ไง
เออคือคือจะบอกว่าตอนเนี้ย
ได้ประสานที่เมื่อเช้าผมเข้าไปมานะครับว่า
เอ่อติดต่อประสานเรื่องไก่ เกลี่ยครับผู้ การ อ่า ครับ อ่าอ่า โอเคพี่
ประมาณ นั้น เหมือนที่ผมบอกอะถ้าเอาหลานเอาพ่อเขาติดคุกอะไปหลานก็ไม่สบายใจพี่ ใช่
ถึงฝั่งนู้นนะผมบอกด้วยฝั่งนู้นก็น่าจะดูอยู่
ถ้าพี่ดำเนินคดีท่านดำเนินคดีจนให้ เขาเรียกว่าเป็นปู่นะเป็นปู่หรือเป็นตาเนี่ย
เป็น ตาครับใช่ครับ ที่ก็ ต้องไปติดคุกอีก หลานก็ไม่สบายใจเมียคุณก็ไม่สบายใจ
ผมคิดว่าเรื่องนี้หันหน้ามาคุยกันดีกว่าพี่มันน่าจะมีทางออก
เรื่องเนี่ยผมบอกตรงๆนะถ้าจะเอาคดีฟัดกันนะ
โดนทั้งคู่ ไม่มีใครชนะใครไม่มีใครเป็นต่อใคร ครับ
เพราะว่า แต่ มันมันทั้งคู่มันมีทั้งคู่มันมีเหลี่ยมมีมุมที่เขาจะเล่น
ผมผมไม่อยากไปชี้นะว่าใครจะโดนเรื่องไหนยังไง
แต่โดนทั้งคู่ แล้วก็ไม่ได้โดนเบาด้วยครับ
สุดท้ายผมบอกจุดจบคืออะไรรู้ไหมพี่
ครอบครัวแตกแยกชนะเท่ากับแพ้เรื่องนี้พี่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเพราะว่าทางคุณเก่งพ่อตาเนี่ย
เขาบอกเขาก็พร้อมไกลเกลี่ยนั่นแหละ
แล้วก็มี เป้าประสงค์ในการไกล่เกลี่ยอยู่ในใจแล้ว ครับ ดีสิ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา เดี๋ยวเรามาฟังกันว่า เออจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน ครับ ดีสิ
เผื่อทางฝั่งลูกเขยฟังอยู่ด้วยนะฮะ พักครู่เดียวฮะช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับดูกันไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ
เพราะว่าผมคุยกับทางคุณเก่งแล้วนะครับแล้วก็ทางภรรยา
ไกลเกลี่ยเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการก็คือเพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งเนี้ยเขาบอกว่าให้ออกจากบ้านใช่ไหม
ครับผม ก็เลยออกกันมาแล้วสี่คนเนี่ยพ่อแม่ลูกเนี่ย เว้นลูกสาวที่อยู่กับลูกเขย ครับ
คุณเก่งเขาต้องการเงินที่จะไปซื้อบ้งซื้อบ้าน
หลังจากที่เขาต้องขายบ้านแล้วมาทำมาหากินอยู่ร่วมกัน อ่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการ
ใช่ครับ มีครับผม บอกได้ครับ ตัวเลขอยู่ในใจมีไหม บอกได้ไหมฮะ
เท่าไหร่ครับ อะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ สามล้านบาทครับ ครับ
กันเดี๋ยวผมให้สรุปให้นะครับขอฟังทางว่าที่ร้อยตรี
กิจครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณกันและ
ท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพครับ ครับ ครับท่านครับเรื่องราวที่ สวัสดีครับ
เกิดขึ้นเชื่อว่าท่านคงจะทราบข้อมูลพอสมควรแล้วล่ะที
นี้ในมุมแบบนี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างก็มีกรณีต่อกันเนี่ยมัน
ควรจะจบด้วยการไกล่เกลี่ยไหมฮะ คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่อง
ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นได้ทั้งคดีอาญาเป็นได้ทั้งคดีแพ่งนะครับแต่ว่าผมต้องขอยืนยันว่าไม่อยากให้มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นภายในครอบครัวนี้เราเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ใช้ความใจเย็นและลองหันหน้าพูดคุยกันโดยเฉพาะยิ่ง ยังไม่เกิดความสูญเสียนะครับที่มันจะทำให้เกิดความร้ายแรงเกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นนะครับดังนั้น
ลองกลับมาทบทวนกันดูนะครับว่า เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือเรื่องอะไรอย่างไร
แล้วเราสามารถจะพูดคุยกันได้หรือไม่
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กระทรวงยุติธรรมในสมัยท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย
ได้มีการ ให้มีผู้ไก่เกลี่ยนะครับตามกฎหมาย
โดยเฉพาะท่านสมศักดิ์ก็สามารถเป็นผู้ไกล่เกลี่ยได้ผมก็สามารถเป็นผู้ไกล่เกลี่ยได้ตามกฎหมาย
นะครับก็ จะใช้บริการในเรื่องของการพูดคุยบนโต๊ะเจรจาตรงนี้ก่อนเนี่ย
ก็จะเป็นเรื่องที่ดีหาคนกลางพูดคุยนะครับถ้าพูดคุยกันเองเนี่ยมันอาจจะ
ตกลงกันได้ค่อนข้างจะลำบากเท่าที่เท่าที่เห็นอยู่
คือว่าท้ายที่สุดไม่มีไม่มีใครชนะหรอกครับมันคือแพ้ทุกฝ่าย
อยากให้ลองกลับมาสร้างครอบครัวให้อบอุ่นเหมือนเดิมเนี่ย
ให้ได้โดยการพูดคุยกันครับ
สงครามยังยังต้องจบกันที่โต๊ะเจรจา
ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าก็หมายความว่าถ้าหากว่า

หลักฐานว่า ใครเนี่ยจะต้องความผิดใน ข้อหาใดบ้างนี่ก็คือ องค์ประกอบความผิด ครับ อ่า
ผมคิดว่าครับเรื่องนี้พูดคุยกันก็จะเหมาะสมกว่าครับ
ท่านครับเพราะฉะนั้นถ้าที่ท่านภูมิกับการสอนอบังมดบอกว่า
ทางฝั่งของคู่กรณีกับทางฝั่งของเนี่ยพ่อตาลูกเขยเขาก็ติดต่อกันมาทั้งคู่แล้วว่าพร้อมเจรจาเนี่ย
ให้เขาเจรจากันที่โรงพักได้เลยใช่ไหมฮะที่สอนอได้เลย

ตรงนั้นก่อนได้เลย ก็สามารถที่จะพูดคุยได้ครับนะครับ
หรือว่าใช้บริการของทางกระทรวงยุติธรรมก็ได้
หรือจะให้ผู้ที่มีใบอนุญาตไก่เกลี่ยเช่นผม
ครับ การสิ่งเหล่านี้ให้ได้ครับ อ้าวได้ครับ ครับเดี๋ยวยังไงลองให้คุณกันเนี่ย

สอนอก่อนแล้วยังไงถ้าได้เรื่องไม่ได้เรื่องอย่างไรเนี่ย

เขาจะย้ายออกจากบ้านลูกเขยแล้วไม่อยู่แล้วไปหาบ้านใหม่อยู่
มันอยู่ในข้อเรียกร้องมันอยู่ในมุมของพี่ ครับ
แต่พอไปโต๊ะเจรจาทุกอย่างมันต้องถอยกันคนละก้าว
มันไม่มีก้าวที่เราก้าวแรกแล้วเราดันจนเป็นสิบเก้าได้หรอก
เพราะไม่อย่างนั้นมันไม่เรียกการเป็นการเจรจา
เขาเรียกว่ามันต้องเป็นการยินยอมแต่ฝ่ายเดียวแล้วนะแต่อย่างนี้คือถอยกันคนละมุม
เพราะผมบอกเลยทั้งสองคนไม่มีมุมได้เปรียบเสียเปรียบทั้งคู่
ของเราก็ไม่ใช่ได้เปรียบเสียเปรียบก็เยอะด้วยฝั่งนู้นก็เสียเปรียบเยอะเหมือนกัน
อืมผมว่านะถ้าฟ้องเป็นคดีนะซัดไปซัดมานะ
เสียตังค์หนักทั้งคู่อะผมบอกเลยเสียตังค์หนักทั้งคู่อาจจะเสียมากกว่าล้านด้วย
อ่าหนักทั้งคู่ไม่มีอาจจะไม่มีใครได้แม่งมีแต่คนเสีย
แต่ถ้าการที่หันมาคุยกันดีๆผมมองถึงว่า พี่อาจจะบอกว่ามันยากวันนี้เพราะต่างคนอาจจะยังอารมณ์ร้อนว่าจะกลับมาเป็นครอบครัวกันได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าวันนี้มันด้วยอารมณ์มันยังมันยังยังขึ้นยังพาไป
แต่ผมเชื่อคำว่าครอบครัวจะผ่านไปสิบปียี่สิบปีคำว่าครอบครัวมันก็คือครอบครัว
เนอะผมอยากให้ทุกคนมีจุดโยงคนละจุดอย่างน้อยฝั่งนู้นนะครับ
นึกถึงเมียท่านไว้เยอะๆนึกถึงลูกท่านไว้เยอะๆ
ฝั่งพี่ก็นึกถึงลูกนึกถึงหลานไว้เยอะ
ถ้าทุกคนนึกถึงคนที่เรารัก

ผมเชื่อมันจะมีทางออกที่ดีขึ้น
แต่ถ้าทุกคนบอกว่าผมถอยไม่ได้เลยสักก้าว

วันนี้ทุกคนมาหาทางออกนะพี่

เราไม่ได้มาเพื่อทำให้เรื่องมันบานปลายและปัญหาเยอะขึ้น ฝั่งนู้น ท่านก็เห็นแล้วว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้ ใช่
อย่าใช้ความรุนแรงอย่าใช้กำลังเพราะใครเล่นนอกเกมนอกกติกาใช้กำลัง
ท่านก็เคยเห็นผมแล้วนะครับว่าผมจะดำเนินการอย่างไร
เพราะฉะนั้นวันนี้เข้ามาช่วยกันแล้วผมมาช่วยหาทางออกนะครับ
หนึ่งไม่ได้มาคุกคามท่านอยากให้ครอบครัวกลับมารักกันนะพี่
ครับ นะนึกถึงคนที่เรารักไว้ให้เยอะๆนะครับ
คือในมุมของของผมผมก็แหมผมก็คนนอกนะแต่ว่าพอพี่ร้องเรียนต้องการความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนมาผ่านคุณกันมาเนี่ย
คือเรื่องนี้ถ้ามองในมุมของผมนะคุณกันนะ หรือพี่เก่งนะ
ณขณะนี้พี่เก่งบอกว่าเอาละ มันอยู่ไม่ได้แล้วมันไม่มีความสุขแล้ว
ครับผม แต่ก่อนหน้านี้เคยบอกเอาขายที่ขายบ้านมามาอยู่ด้วยกันเนี่ย
แต่วันนี้ไม่มีความสุขแล้ว อยากจะย้ายออกมาแล้วขอสามล้านเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยมัน ทางแพ่งหรือการเรียกร้อง
จากเขาสามล้านตรงนั้นเอาพุ่งตรงนะ มันจะได้หรือเปล่าพี่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราหาทางที่จะคุยกันแล้วก็อยู่ร่วมกัน
ปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกเมียพี่น้องอย่างมีความสุขไม่ดีกว่าเหรอ
ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยทะเลาะกับพี่กับน้องแรงๆนะพี่
แต่คำว่าพี่น้องครอบครัวผมบอกไงจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่
พอเวลามันเยียวยาทุกสิ่งใจทุกคนเย็นลงมันก็จะเริ่มคุยกันได้มากขึ้น
แต่อีกมุมหนึ่งก็เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมอีกฝั่งนึงเนี่ยถ้าฝากไปทางฝั่งคุณลูกเขยก็ถ้าเกิดเป็นอย่างที่เขาว่าจริงก็อาจจะต้องลด การ ด่งการ ดื่มการ ใช้อารมณ์อะไรพวกนั้นอาจจะต้อง ลดลงด้วยนะ เออลดเพดานนี่ ถูก ต้องต้องฝากเลยนะ การใช้อารมณ์การใช้กำลังไม่ใช่ทางออกของ ทุกสิ่งนะครับทาง ทางฝั่งนู้นก็ต้องคิดไปด้วยไม่ใช่ว่าเขาอยู่บ้านคุณแล้วคุณจะไล่เขาออกเมื่อไหร่ก็ได้จะตบจะเตะคนในครอบครัวเขายังไงก็ได้ ครับ อ่า ครับ
คุณก็ควรที่จะต้องปรับนิสัยตรงนี้
ถ้าคุณไม่ปรับวันหน้าเรื่องอื่นมาอีก
ท่านอาจจะไม่ได้เจอผมในบริบทนี้ นะอาจจะไม่ ได้มีการประนีประนอมแบบนี้นะครับ อ่า ครับอะ
คิดว่าคงจะไปคิดอีกทีเรื่องว่า

เรามี

ทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง